ยีราฟคอยาวช่างน่ารัก
เกิดมายังไม่เคยฟังเพลง
ยีราฟมาก่อนเลยเคยได้ฟังก็ครั้ง

ยีราฟคอยาวช่างน่ารัก
เคยเห็นแต่เพลงอะไรนะยีลาฟมีหูมีตา
คอยาว คงคล้ายๆเพลงเมื่อวานนี้ที่คุณผู้ชมส่งมา อันนั้นมันเพลงช้างแต่เนี่ย
ยีราฟมีจริงแล้วยีราฟเกิดใหม่คุณผู้ชมครับ น่ารักมากเลยอะค่ะส่วนใหญ่
เห็นในสวนสัตว์แบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เห็นสัตว์น้อยใหญ่เกิดมาแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีโดยเฉพาะ
ตัวนี้เจ้ายีราฟนะคะเป็นเพศเมียค่ะเพิ่งเกิดวันที่สิบแปดกันยายนนี้เอง
สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี
น้องนี่นะเกิดมาจากคุณพ่อและคุณแม่
พ่อชื่อพ่อมอสเป็นพ่อยีรับอายุสิบเจ็ดปี
ส่วนแม่คือแม่จอยนะคะอายุสิบหกปี
สายพันธุ์ลายร่างแหหรือว่ายีราฟโซมาลีนั่นเองนะคะ
ลักษณะของยีราฟสายพันธุ์นี้เขาก็จะมี
พฤติกรรมเหมือนกับเยรับทั่วไปแหละ
ต่างกันตรงที่ลวดลายลายจะสวยงาม
แล้วก็จะมีลักษณะเส้นสีขาวตัดอยู่รอบสีน้ำตาล
แล้วก็ปัจจุบันยีราฟสายพันธุ์ลายล่างแห่
เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เหลือน้อยที่สุดในโลก
เนื่องจากว่าใช้ระยะเวลาการตั้งท้องนานถึงสี่ร้อยวัน

กว่าจะตกลูกมาตัวหนึ่งนะคุณ
พอกับช้างเวลาเขาตั้งคันเลยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ต้องมาเฉลิมฉลองแสดงความยินดีกับสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ
เพราะตอนนี้เนี่ยมียีราฟสายพันธุ์นี้แล้วถึงเก้าตัว
แต่ว่าการกำเนิดของลูกยีราฟสายพันธุ์นี้
ก็ถือว่าจะต้องดำเนินต่อไป
เพราะว่าทางสวนสัตว์เองเขาก็ต้องทำให้มันมีมากขึ้นเรื่อยด้วยเหมือนกัน
ส่วนการเกิดมาของน้องหนู
ตัวนี้นี่นะคะก็เป็นของขวัญพิเศษในวันปิดเทอมให้กับน้องๆได้มารู้จักได้มาชมได้มาถ่ายรูปได้มาเห็นความน่ารักกันนะคะ
เป็นไปได้อยากให้ทางสวนสัตว์เขาจัดกิจกรรมเลยนะ

ตั้งชื่อเจ้าลูกยีราฟตัวนี้ไม่รู้ทำหรือยัง

คิดคิดในหัวได้แต่อย่าคิดเสียงดัง

ไม่ต้องตกใจยังพูดไม่จบ

ถ้าคุณผู้ชมอยากไปตั้งชื่อ
อยากจะไปเห็นเจ้ายีรับตัวน้อยนี้

บริเวณส่วนแสดงลานยีรามนั่นเอง

แม่ชื่อจอยลูกเลยชื่อ

ไม่ต้องเถียงเรื่องชื่อล่ะไปดูนะคะ

เด็กดูนะคะผู้ปกครองควรให้คำแนะนำด้วย
เพราะว่าสัตว์ตัวนี้คือยีมาร์ฟ

เนี่ยถึงบอกไงว่าน้องหนู
ดูตลอดข่าวช่วงนี้ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ

ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปหลงเรียกว่ายี

ก็คุณน่ะบอกว่าอยากมีมอม้า
ยีราฟยีราฟน่ารักดีเจ้ายีราฟตัวนี้นะครับ